มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ภัยผู้หญิงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วร้องกรี๊ดเลยค่ะ
เพราะว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนเงาผู้ชาย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันมีโทรศัพท์มือถือลอดออกมาทางช่องว่างระหว่างห้องน้ำค่ะ
พนักงานห้างค่ะเป็นผู้ที่ประสบเหตุนะคะ
แล้วก็คือเธออยู่ที่นครนายกปรากฏว่าพนักงานห้างเพื่อนด้วยกันเนี่ยก็ช่วยกันล้อมจับผู้ชายคนนี้
ซึ่งเป็นผู้ชายต้องสงสัยนะคะ
ใช้มือถือแอบถ่ายในห้องน้ำขณะที่ผู้หญิงกำลังทำธุระส่วนตัวนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังรอส่งตัวให้กับสายตรวจสพเมืองนครนายก
คุณสุพัชชาผู้เสียหายค่ะบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเธออยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็ผิดสังเกตคือได้ยินเสียงผู้ชายและเห็นเงาชัดเลยว่าเงาเนี่ยเป็นเงาผู้ชายเข้ามาในห้องน้ำ
สักพักหนึ่งเห็นมือมือปริศนายื่นโทรศัพท์มือถือลอดช่องด้านล่างเข้ามา
โอ้โหเห็นอย่างนี้ก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำไปทุบทุบประตูห้องข้างนะคะ
ตะโกนว่าเป็นผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้หญิงได้ยังไง
สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็วิ่งออกจากห้องน้ำมานะคะ
ด้วยอาการลุกลี้ลุกลนเธอก็ยืนรออยู่หน้าห้องนะคะ
พร้อมกับพนักงานห้างรวบตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้
ค่ะ แล้วหนูก็มองว่า เอ๊ะทำไม
พี่เชื่อพี่เข้าไปดูเลยค่ะว่ามันเห็นจริงๆว่าเป็นเงาแบบชัดมากค่ะ เออเข้าใจอยู่

ยื่นโทรศัพท์มาอย่างเงี้ยพี่เหมือนแบบยื่นมาอย่างเงี้ย หนูเห็นโทรศัพท์อย่างเงี้ยหนูก็เลยออกไปแล้วก็เคาะประตูเลยถามว่าพี่เป็นผู้ชายพี่มาเข้าห้องน้ำผู้หญิงทำไม แล้วเขาก็แล้วเขาก็ออกมาเขาก็ลนลนลนเลยแล้วเขาก็วิ่งออกมา
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยค่ะนายพีรายุนะคะบอกว่า
เขาปวดท้องหนักแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดตั้งแต่อยู่บนรถ
เพราะฉะนั้นเขาก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำ
ก็ไม่ได้สังเกตป้ายหน้าห้องน้ำแล้วตัวเองเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกด้วย
ตอนที่เข้าห้องน้ำอยู่ก็แชทบอกเพื่อนว่า
อาจจะเกิดปัญหานะเพราะว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง

พอออกมาจากห้องน้ำก็แสดงความบริสุทธิ์ใจยื่นโทรศัพท์ให้ดูว่าเนี่ยไม่ได้ถ่ายอะไร
ผมผมไม่รู้จริงครับว่าว่านั้นเป็นเป็นห้องน้ำห้องน้ำผู้หญิงก็คือว่าผมอะปวดท้องผมไม่ได้มีผมไม่ได้มีเจตนาคือผมท้องเสียถ่ายไปเรื่อยตั้งแต่บนรถแล้วครับ แล้วเราได้ยื่นได้ยื่นโทรศัพท์เข้าไปป่ะ โทรศัพท์ผมผมเอาโทรศัพท์เข้าไปพิมพ์
คุยกับเพื่อนครับเพราะว่าเพื่อนผมจอดรถรถรออยู่ครับเพราะว่ามากดตังค์ไงครับเพราะผมกลัวเขาไม่รู้ไงครับ
ตังค์ครับผมก็เลยวิ่งมาเข้าห้องน้ำแล้วผมไม่ได้มองแต่ผมรู้แล้วเนี่ย
สุดใจผมก็เอาโทรศัพท์ให้ดูและอีกอย่างผมเป็นผู้ชายอะผมจะพูดอะไรได้อะ อ่าคุณผู้ชมคะคือจริง ๆ แล้วเนี่ยทางผู้เสียหายเขาฟังเขา
เขาบอกพูดอย่างนี้ฟังไม่ขึ้น
ภาพออกได้ถ้ามีนะถ้าแอบถ่ายจริงก็อาจจะลบไปแล้วหรือเปล่า

แล้วที่บอกว่าอ่านหนังสือไม่ออก
แต่เขาบอกว่าตอนที่เขาเข้าไปอยู่ข้างใน

อันนี้ผู้เสียหายเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ
ตำรวจเองก็บอกว่ายังไม่เชื่อหรอก

เพราะฉะนั้นก็เชิญทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย

แล้วก็จะตรวจสอบโทรศัพท์มือถือ
ของผู้ถูกกล่าวหาด้วยค่ะ